การเล่นกังหันเป็นของเล่นพื้นบ้านของเด็กไทยสมัยก่อน
จะเป็นการเล่นที่เกิดขึ้นในฤดูร้อนและฤดูหนาว
เพราะการเล่นกังหันจะต้องอาศัยแรงลม
จึงทำให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องทิศทางของลมไปพร้อมกับการเล่น
ซึ่งการรวมกลุ่มกันเล่นกังหันของเด็ก
ก็เป็นรูปแบบการเล่นที่ไม่มีกติกาตัดสินว่าใครจะแพ้หรือจะชนะ
แต่เป็นการเล่นที่ทำให้เด็กได้เกิดความสนุกความเพลิดเพลิน
จากการที่ได้เห็นกังหันลอยตัวอยู่ในอากาศ